ร่วมงานบุญทอดกระถิ่นพระราชทานนะคะ

อย่างคุณแม่บานเย็นรากแก่นค่ะ

รวมไปถึงพี่ธัญญาธัญเรศก็ไปด้วยนะคะ

แล้วต้องบอกว่าเมื่อวานนี้โอ้โหแดดค่อนข้างแรงนะคะ

โดยตามที่เห็นหน้าจอนะคะเมื่อวานนี้ทั้งสามขั้น
ได้แต่งกายมาด้วยชุดไทยสวยสด

แล้วบอกเลยนะคะบรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุขค่ะ

โดยพี่แคนดี้ของเราเนี่ยค่ะโอ้โห

มาถึงนะคะก็รับบทเป็นนางรำเลยค่ะ

ก่อนเข้าสู่ช่วงพิธีสงฆ์ด้วยนะคะ
จำนวนยอดกระถิ่นในครั้งนี้ก่อนเลยละกันนะคะคุณผู้ชมก็คือ สองล้าน
หมื่นเจ็ดพัน บาท กองใหญ่มากจริงๆนะคะ
ถือว่าเป็นกระถิ่นที่แบบว่าโอ้โหปังจริงแล้วก็เป็นความตั้งใจของทุกคนที่อยากจะช่วยวัดตรงนี้จริงๆค่ะ
ก็กระถิ่นครั้งนี้นะคะถวายเป็นพระราชกุศลแล้วบอกเลยเมื่อวานนี้นะคะ
แม่บานเย็นพี่แคนดี้แล้วก็พี่ธัญญาเนี่ยอิ่มบุญสุดๆ
ค่ะเพราะว่าทั้งสามท่านเนี่ยยังได้ร่วมกับเจ้าภาพในงานครั้งนี้นะคะ
โรยทานให้กับผู้ที่มาร่วมงานกว่า สองแสน บาทด้วย
เป็นเงินขวัญถุงเป็นเงินมงคลกันไป ใช่นะคะ หลังจากนั้นนะคะพี่ธัญญาก็มีเรื่องราวของตัวเลขมงคลมาฝาก
แฟนรายการบันเทิงไทยรัฐโดยเฉพาะอีกด้วยนะคะ
เพราะว่าพี่ธัญญาได้จุดทูปตัวเลขมาฝากค่ะ
ส่วนตัวเลขบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าดูกันเอาเองค่ะ

ตาดีได้ตาร้ายไม่มีโชคนะจ๊ะ
เพราะว่ามันลางเลือนซะละเกินนะคะ

เพราะว่าดูใกล้ดูของจริงอะนะคะ

ส่วนตัวนะคะดิฉันก็มองด้านยากเหมือนกันเนอะ

แต่ก็แล้วแต่คุณผู้ชมแล้วแต่จะมองเห็นเลยละกันนะคะ
และหลังจากจบงานนะคะคุณแม่บานเย็นก็ยังได้
ร้องหมอรำอวยพรทุกคนที่มาร่วมงานบุญ

ขอให้สุขีมันเสมอมันคือเก่าอย่าได้ขู่ล้นเศร้าเงาง่วงให้สวงหาย นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนคุณแม่อยากจะขออวยพรให้กับคนที่
ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญประสบความสำเร็จ
ร่ำรวยเงินทองคิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาทุกๆท่านเลยนะคะ

โอ้โห สวยกันทุกแม่เลยนะ

บุญรับบุญดิฉันตะลึงแม่บานเย็นว่าสวยแล้วนะ